เรื่องของการที่มีคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วมันตกใส่หลังคาบ้าน

แต่นี่ก็ถือว่าเคสนี้ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้จะเรียกว่าดวงไม่ดีเอามากก็ได้
เพราะว่ามีกระสุนปิดสนาตกใส่หลังคาบ้านตอนนี้๒ปีซ้อนแล้ว

ว่าไปพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกใส่หลังคาและทะลุลงในห้องนอนลูกสาวคนเล็ก ตำรวจก็ไปพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งหัวค่ะตกอยู่ที่พื้นห้องปลายที่นอนก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
จากการสอบถามลูกสาวของเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
บ้านหลังนี้อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบหกคนเป็นผู้หญิงแล้วก็เด็ก
แต่ช่วงวันที่เกิดเหตุเป็นช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้มีใครอยู่ที่บ้าน
เมื่อกลับมาถึงบ้านคือกลับมาถึงเย็นเมื่อวาน
ก็ทำความสะอาดบ้านดูนั่นดูนี่กันไป

และแน่นอนครับปีที่แล้วก็เคยมีหัวกระสุนตกใส่บ้านทะลุมาแล้วครั้งหนึ่ง

ก็ทำให้ทุกคนแหมเริ่มหวาดกลัว
ภาวะไม่รู้ปีหน้าจะเจออีกหรือเปล่า แล้วก็ไม่กล้าอยู่บ้านช่วงปีใหม่ด้วยเหมือนกัน ถูกต้องครับไปฟังเสียงของเจ้าแล้วกลายเป็นเป้าทุกปีเนาะ
ของบ้านกันหน่อยนะครับ ปีที่แล้วถัดพรุ่งนี้แล้วก็มาพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะ ก็ขอว่าอย่ายิงนะค่ะ เพราะว่าบ้านนี้โดนสองปีซ้อนแล้วกลัวว่าจะโดนหลานๆ ก็เป็นช่วงเวลานี้เหมือนกัน

ปีหน้านี่ต้องวางโปรแกรมไปเที่ยวที่อื่นช่วงปีใหม่
งั้นเดี๋ยวจะโดนไงคะอันตรายมากเด็กเยอะด้วย
ตำรวจภูทรกาญจนดิตเปิดเผยว่าหัวกระสุนปืนที่พบเนี่ยยังไม่ทราบขนาด

แล้วก็นำส่งพิสูจน์ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน แปด
เพื่อจะตามหาตัวเจ้าของอาวุธปืนมาสอบสวนต่อไป
พร้อมฝากไปถึงผู้ที่ครอบครองอาวุธปืนไว้เนี่ยนะคะ
ว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลไหนเนี่ย
อย่านำปืนมายิงขึ้นฟ้าเพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้
อย่างกระสุนไปตกใส่ชาวบ้านจนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็เคยเกิดขึ้นมานะคะ
นี่ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วย

ก็ต้องโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปีถึง สิบ ปี
หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ